คุณผู้ชมค่ะถ้าเราไปดูผืนป่ารอบเขื่อนภูมิพล
ปรากฏว่าจะเห็นได้ว่าเป็นผืนป่าที่ยังคงอุดมสมบูรณ์
นั่นเกิดจากการดูแลร่วมกันระหว่างชาวบ้านจิตอาสาเขื่อนภูมิพล
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ
ที่ร่วมใจกันเดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้า
ปลูกป่าในใจคนทำให้ทุกวันนี้นะคะ
เกิดเป็นเครือข่ายคนรักป่าที่เข้มแข็ง
ติดตามได้จากรายงานเรื่องป่าในใจคนเขื่อนภูมิพลค่ะ

ผืนป่าต้นน้ำใกล้เขื่อนภูมิพล

และดูสภาพป่าที่เปลี่ยนแปลงไป
จากการฟื้นฟูป่าที่นี่

ชาวบ้านจะช่วยกันหาหินในพื้นที่มาสร้างเป็นฝ่าย

นะครับแทรกที่ไปกับก้อนใหญ่นะครับ คราวนี้ก็ อ๋อนั่นใส่เข้าไปก็เล็ก
ที่นี่เราเลือกแบบหินอย่างเดียวครับ
เพราะว่า ถ้าเราตัด ไม้ไผ่มาทำคอก

ไม้ไผ่หมดสภาพแล้ว

ฝายก็จะพังได้เนื่องจาก เวลามีน้ำผ่านเข้ามา
ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะป้องกันไฟป่าได้นะครับ
ไฟนะครับมันก็จะไม่ไม่ไหม้
แต่ถ้าเกิดเราเอาไม้มาเป็นโครงสร้างเนี่ย
ไฟมันจะไหม้ไม้ แล้วก็โครงสร้างก็จะหายไป
แต่อย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย
ในส่วนของไฟนะมันก็จะทำให้ฝายเนี่ย

ชาวบ้านท่าปุ๋ยตกเป็นชาวบ้านที่ย้ายมาจากเหนือเขื่อนภูมิพล
แต่ที่อยู่ที่ย้ายมาถูกประกาศเป็นป่าสงวน
ทำให้ไม่มีที่ดินทำกิน ป่าแห่งนี้
จึงเป็นแหล่งอาหารและดำรงชีวิต
จากเริ่มเลยนะครับเรานั่งกันอยู่ในที่บ้าน
ในช่วงประมาณปี สี่แปด สี่เก้า
เราหันขึ้นมองภูเขานั้นช่วงหน้าแล้ง
เราเห็นโอ้โหภูเขาแล้วทำไมมันมองเห็นถึงดินได้
ไม่มีต้นไม้มีอะไรมีต้นไม้แต่ว่ามันมันโล่งไปหมดครับ
การสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นเป็นแนวทางฟื้นคืนป่า
เรียนรู้จากการไปศึกษาดูงานโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และกลับมาทำในพื้นที่ของตัวเอง
มามาถึงบ้านก็ไปทำกันเลย ทำตอนเช้าไปอยู่อยู่แปดคน มีอยู่แปดคนขึ้นไปทำกัน พอขึ้นไปทำก็ใช้เวลาจากจากแป๊บเดียวได้ห้าฝายแล้วมันไม่ยากทำฝาย ใช้ง่ายๆใช้ไม้บ้างใช้อะไรบ้างทำ
พอเอ้แปดฝ่ายแล้วช่วงจังหวะฝนตก
พอฝนตกมันขึ้นไปดูน้ำขังหน้าฝายเต็ม

เราจะฟื้นคืนป่าด้วยวิธีไหนนี่รู้เลยอย่างนี้
เราก็รีบมาทำฝ่ายเต็มห้วยนี้เป็นห้วยแรก
เป็นห้วยบุกเบิกเป็นลำห้วยที่ทำครั้งแรก
หลังจากนั้นก็ทำฝ่ายเรื่อยมาตลอด
มีเขื่อนเป็นเป็นผู้ที่คอยสนับสนุน
การสร้างฝายนะนับจากตรงนี้ไปนะครับ
ขึ้นไปข้างบนเนี่ยมีประมาณพันกว่าฝาย

น้ำจะถูกชะลออยู่ที่ฝ่ายแต่ละฝ่ายข้างบน
แล้วมันก็ค่อยๆทยอยไหลลงมาที่นี่ นะครับ

น้ำจะอยู่ที่บนฝ่ายแต่ละฝ่ายเนี่ย

มันก็จะกระจายไปทั่วผืนป่า

แล้วมันก็จะทยอยลงมาลงมาเรื่อย

น้ำ ไหลลงสู่แม่น้ำปิงหมดแล้ว

พอความชุ่มชื้นฟื้นคืนมาสังเกต

หาจากหาหน่ออย่างเดียวขาย
ปีหนึ่งบางหลังคาได้ สามสี่หมื่นบาทต่อปีสามารถส่งลูกเรียน
จบปริญญาตรีอยู่คนกำลังจะจบในก็หาหน่อไม้ขายอย่างเดียวนะ
ท่านในหลวงนะฮะ ท่านมีแนวคิดดีมากเลยครับในเรื่องของเรื่องนี้
เพราะว่าในเรื่องของผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์
เพราะว่าเกิดความชุ่มชื้นแล้วยังช่วยลดอุทธกภัยด้วย
แต่ถ้ามีการสร้างฝ่ายชะลอน้ำทุกพื้นที่เป็นหลายหลายล้านฝ่ายนะ
มันจะช่วยในเรื่องของการชะลอน้ำแต่อยู่บนยอดเขา
แล้วก็ค่อยไหลลงสู่แม่น้ำมันจะช่วยลดอุทกภัย
ที่เราดูแลป่าอยู่ไม่ใช่ฝ่ายอย่างเดียวนะครับผม
ทำแนวกันไฟ แนวกันไฟนี่เกิน ยี่สิบ โล
ทำครั้งแรกเราไปช่วยกันทำใช้มีดใช้ไม้กวาดกวาดกันเอา
กว้างประมาณ สิบสอง เมตร ยาวเกือบ ยี่สิบ กิโล คืนป่าเดือนแรก
ก็ช่วยกันทำจนจนไฟป่าไม่ให้ไฟป่าเข้ามา
ที่ที่เรานั่งอยู่นี่ประมาณแปดปีไฟเข้าเจ็ดแปดปี
ที่ไฟไม่เข้าเลยนะความชุ่มชื้นมันเกิดอะไรเกิด
ก็ถามถือว่าชาวบ้านช่วยได้เต็มที่
มันไม่ใช่แค่ทำแนวอย่างเดียวหน้าไฟก็ไปดับ
สถานที่แห่งนี้หรือป่าผืนนี้ก็ มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่ นะครับมีการสร้างฝายชะลอน้ำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าฝายนะครับ
ในส่วนของเขื่อนภูมิพลนะครับ ก็ อ่า
จะมีเครือข่ายเข้ามาทางชุมชนก็ไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับมีการสร้างฝายชะลอน้ำประมาณตอนนี้ก็คือประมาณ หกพัน ฝาย
แล้วก็ชุมชนต่างๆนะครับชุมชนละประมาณ หนึ่งพัน ฝายบ้าง ห้าร้อย ฝายบ้างนะครับ
รวมเบ็ดเสร็จก็ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ฝาย ฝายหนึ่งฝายที่เราสร้างฝายเสร็จนะครับ
เราจะ เอ่ยถึงนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเราเนี่ยนะครับ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญทุกครั้งเพราะฉะนั้น
ฝายที่มีอยู่ในพื้นที่อำเภอสามเงา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ฝายครับ
จะได้ยินเสียงทรงพระเจริญนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ครั้ง
แม้วันนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าจะสวรรคต แต่ป่าที่พระองค์ได้ปลูกในใจคนที่นี่
ได้ปลุกจิตสำนึกในการรักษาป่าอย่างยั่งยืน ผืนป่าแห่งนี้หรือผืนป่าของเขื่อนภูมิพล
เมื่อก่อนมันแรงมากๆนะครับได้แนวคิดจากท่านนี่แหละครับ
ทำให้ผืนป่าของทั้งอำเภอสามเงานะครับมีความอุดมสมบูรณ์
เราก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับอันนี้ของเราเนี่ย
ก็จะยืนหยัดจนจนกว่าชีวิตเราจะหาไม่ ผมว่า
คือเปรียบท่านเป็นต้นไม้ใหญ่ผมว่าผมจะทำ
จะทำแบบพระองค์ท่านคงทำไม่ได้
แต่ว่าขอเป็นอะไรเล็กๆเป็นรากฝอยเล็กๆที่คอยคอยคอย คอยตามท่าน
คอยที่ อะไรที่มันเกิดประโยชน์กับชุมชนอะไรที่มันเกิดกับกับผืนดินไทย
ทำ ข่าวไทยรัฐทีวี